โอเคเฮ้ยอ่าสวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับผมหนุ่มกัญชัยนะครับ

หนุ่มสอนรามก็ไม่ใช่

พบกับผมวันนี้ไม่ใช่ฐานะภูมิกับนะครับ
วันนี้แอบกำกับเพราะว่าน้องก็ถ่ายสวยดีนะครับ
แต่วันนี้มาคุยกับผมเรื่องแกะและธุรกิจใหม่ของผมครับ
นี่ครับธุรกิจใหม่ในชีวิตนะครับ
มันเกิดขึ้นในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนอะ

ตอนนี้ก็ขายมาหกเดือนแล้ว
ปกติเราจะเสิร์ฟความสุขไปทางหน้าจอทีวี

ทำไม่เป็นเดี๋ยวเหม็นสาบเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนั่นนี่
มันก็เลยเป็นไอเดียที่ทำซี่โครงแกะหมักขึ้นมา

แล้วมันไม่มีใครทำในตลาดเลยไม่มีเลยจริงๆ
ถ้าเข้าฟรีสนะครับเก็บได้หนึ่งเดือนเลยนะครับ
ต้องบอกว่ามันได้รับผลตอบรับที่ดี

ขอบคุณนะทำแกะอร่อยมาให้กิน
ฟังดูโมนะแต่เรื่องจริงนะ
ไม่มีกลิ่นสาบเลย เอาละครับ ตอนนี้ผมว่าเป็นเวลาที่ทุกคนเริ่มหิวกันแล้วนะ
เดี๋ยวผมจะไปปรุงเอล้ำแกะหมักสูตรพิเศษของผม
ด้วยวิธีแบบออริจินัลของผมที่ผมทำมาทั้งหมดเลย
ลองไปชิมแล้วไปดูวิธีการครับไม่ยากเลยครับ

ไหนๆก็ไหนๆขออนุญาตแนะนำผลิตภัณฑ์ของตัวเอง

อันแรกที่เราทำขายเลย original ก็คืออันนี้ซี่โครงแกะหมักนำเข้าจากนิวซีแลนด์นะ
อันนี้นะครับราคา สามร้อยหกสิบเก้า บาท
ครับ หลังจากที่เราทำอันนี้แล้วคนชอบกันเยอะ
เราเลยตัดสินใจทำพรีเมียมครับสาม
ชิ้นครับเป็นเนื้อล้วนราคาหกร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับ

เนื้อเนื้อนุ่มๆไม่มีกลิ่นสาบเหมือนกันครับ
เราเอามากริวกันแบบง่ายแบบนี้เลยครับ

สักครึ่งทางก็กลับสักทีหนึ่งนะครับ
อีกอันหนึ่งน่าจะเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยเลยนะครับ
ที่ทำแกะแดดเดียว สองร้อยหกสิบเก้า บาทนะครับ
ทำจากเนื้อน่องไปทอดเนี่ยมันจะหนึบนุ่ม
ผมว่านุ่มกว่าเนื้อวัวแล้วก็กลิ่นดีกว่าเนื้อหมู
คือหลายคนอาจจะรู้สึกว่าแกะนั้นมันเอาไปทำต่อได้ยากนะครับ
แต่จริงๆแล้วอะมันเอาไปทำอาหารอื่นได้เยอะมากนะครับ

ช่วงนี้นะครับหลังจากที่ไม่ค่อยได้ทำการแสดงสักเท่าไหร่

ผมรู้สึกว่ามันเป็นอีกสเกลหนึ่งที่เราต้องรับผิดชอบดูแลนะ
เป็นงานที่รักมากครับทำแล้วก็มีความสุข
เรารู้สึกว่าเราได้สร้างงานดีให้คนอื่นได้ดูด้วยครับ
ตอนนี้ฝั่งแกะทอดนี่ใกล้แล้วนะครับ
ย่างแก่นะครับเปิดไฟกลางแล้วย่างไปเรื่อย
ค่อยๆพลิกไปพลิกมาแบบนี้ครับนะครับนี่
วิธีดูนะครับมันจะมีเลือดซึมขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่ง
แสดงว่าตอนนี้เลือดมันถูกไล่ขึ้นมาข้างบนแล้ว
พอกลับฝั่งไปปุ๊บเรื่องมันจะไล่ย้อนขึ้นมาเหมือนกันนั่นแหละ

โอ้โห เห็นแล้วน้ำลายสอ
ขาแกะปรุงรสของพี่หนุ่มน่าทานมาก
อยากรู้แล้วล่ะสิคะว่าพี่หนุ่มเอาสูตรการหมักมาจากไหน
ของพวกนี้มันมีสมุนไพรในทางของมันอยู่
ทดลองเละเทะลองใช้ไอ้นี่หมักบ้างใช้นี่หมักบ้างอะไร
จนกระทั่งเราเจอในสิ่งที่มันพอดี
โดยที่มันไม่ต้องใส่ผงชูรสเราปรุงรสของเรา
โดยใช้เครื่องเทศหอมจากเมืองนอกจริง
บางส่วนก็มีพริกไทยของไทยมันก็เอามาผสมผสมกัน
สำหรับคนที่ชอบเอาไปทำเป็นน้ำสต๊อกอะ

ซี่โครงเนี่ยเอาไปทำน้ำซอสอร่อยมาก

เพราะว่าจริงๆแล้วผมใช้ส่วนตัดเสียตกใจนะ

สำหรับคนที่กลัวนะครับว่ามันจะเหม็นสาบนะครับ
ผมการันตีได้แล้วว่าเอแลมของเราไม่เหม็นสาบแน่นอนครับ
ขอให้ลองเปิดใจลองชิมดูนะครับ
แล้วผมมั่นใจว่าคุณจะรักเอแลมครับ

ทอดย่างได้หมดเลยครับ

ถ้าเกิดเป็นแกะแดดเดียวเราก็จะมีซอสพริกให้ด้วยนะครับ
ถ้าเกิดสนใจนะครับติดต่อได้นะครับที่ไลน์นะครับ
ส่วนเบอร์โทรศัพท์นะครับเป็น ศูนย์ แปด ห้า ห้า สอง ศูนย์ สี่ แปด แปด ศูนย์ นะครับ